กลับมาสู่ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินว่าอนาคตของการได้ยินของน้องน้ำว้านั้นจะเป็นไปได้มากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการตอบคำถามน้ำ

ตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับ
หนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท มาครับคุณผู้ชม

ยข้อแรกจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพบนฝ้าเพดานที่น้องน้ำว้าวาด
ในภาพนี้มีนกอยู่กี่ตัว

พ่อเนธเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สอง

ที่

ก็คือนกทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องน้ำว้า

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ดีใจด้วยนะครับ
ข้อแรกผ่านไป
ข้อที่สองมาลุ้นกันต่อครับ

เพลงใดของพงศิษย์คัมภีร์
อยู่ในอัลบั้มเดียวกับเพลง

ซึ่งน้องเจมส์เลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทแล้ว

อยู่ในอัลบั้มเดียวกับเพลงโรงเรียนของหนู
คืออัลบั้มบันทึกการเดินทางนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องเจมส์ทำได้อีกหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวของน้องน้ำว้าก็เลยได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้อยู่ที่

เหลืออีกสองข้อครึ่งทาง

เรามีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้านกลับบ้านในวันนี้นะครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องน้ำว้ากัน
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในวงจรสีสีใดไม่ใช่คู่สีตรงข้าม

น้องน้ำว้าเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

สาธุบุญคุณพ่อแม่ซอยลูกแน่เด้อ โชคดีโชคดี

ไม่ใช่คู่สีตรงข้าม

สีม่วงน้ำเงิน
ต้องเป็นตัวเลือกที่สี่ลูก

ไม่เป็นไรนะลูกเนาะมันคือการเรียนรู้

หมดโอกาสลุ้นเงินล้านก็จริงอยู่

กลับไปบ้านครับกับเรื่องต่อไป

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

หลวงพ่อวัดไร่ขิงของทุกปี

ลูกขอตอบข้อที่

สามขึ้นสิบห้าค่ำ
ถึงแรมสามค่ำเดือนห้า

ผิดครับ

งานนามัศกาลหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ

ขึ้นสิบสามค่ำถึงแรมสามค่ำ

ตอนนี้ครอบครัวของน้องน้ำว้านะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้

แรงบุญแรงกุศลที่ครอบครัวรักกัน
ผมว่าต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้

เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้แม่ตั้งใจ

เอาไปไว้ซื้อถ่านให้เครื่องถ่านเครื่องช่วยฟังให้น้องน้ำว้าค่ะ
จะเก็บไว้ทุนให้ของเขาไว้เวลาเวลาฉุกเฉินนะเผื่อ
มีรายได้เพิ่มเติมมาก็เก็บสะสมรวมกันไว้
ครับ ค่ะ ยายบอกว่าเดี๋ยวส่วนหนึ่งยายจะขอแบ่งไปทำบุญด้วย อนุโมทนาบุญนะยายนะจ้า อยากจะทำแต่
ดีครับดีบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามพวกเราไปได้นะครับ
เอาล่ะถึงแม้ว่าวันนี้นะฮะครอบครัวของน้องน้ำว้านะครับ
จะไปไม่ถึงฝันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมหรือเป็นคุณหมอก็ดีนะครับ
ได้ชมรายการเกมต่อชีวิตของเราหรือผู้ที่มีจิตศรัทธาก็ดีนะครับ
สามารถช่วยเหลือให้อนาคตกับเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันของเขาไม่ต้องอยู่ในโลกเงียบได้
ยังพอมีเวลานะครับยังพอที่จะช่วยเหลือกันได้ด้วยสายทานศรัทธาด้วยน้ำใจของคนไทย
ฝากครอบครัวของน้องน้ำว้าจากจังหวัดนครปฐมไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
จ๋าวันนี้ถือว่ารายการเราเป็นสะพานบุญให้กับคุณผู้ชม

เดี๋ยวรอว่าวันนี้ผมเชื่อนะครับว่าความทุกข์ที่แม่มีอยู่ที่คุณพ่อทุกข์อยู่ในอกเกี่ยวกับเรื่องน้อง
ขอให้ทิ้งไว้ที่นี่ขอให้คิดว่ากลับไปนี่เดี๋ยวมีสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเราแน่ๆนะครับ พวกเราเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากนะครับ จ้าจ้า จ้าจ้า ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามา
ที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้น
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกม
ชีวิตวันนี้สวัสดีครับ แม่จะเอาไปซื้อฐานเครื่องช่วยฟังให้น้องนะคะ อีกส่วนหนึ่งแม่ก็จะเก็บไว้ให้เวลาจำเป็นนะคะเผื่อวันข้างหน้าน้องจะได้ใส่ประสาทหูเทียมนะคะ
ความหวังของแม่คือสู้ต่อไปค่ะเพื่อให้น้องได้มีประสาทหูเทียมใสนะคะ
แม่กับพ่อก็จะสู้ต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ